คุณผู้ชมจำได้ไหมเราเคยนำเสนอข่าวที่มีลูกค้าเขาไปซื้อปลาหมึก
ตัวอ้วนอวบไปทำกิน
แต่พอเอาไปถึงที่บ้านโอ้โหมีแต่ปลาตัวเล็กก็เต็มท้องปลาหมึก

เขาก็บอกเป็นการยัดไส้หรือเปล่า
ร้อนไปถึงแพร่ป่าพาไลฟ์สดไปโชว์เลยครับ
ในท้องปลาหมึกถึงที่บ่อเลยว่ามันมีปลาอยู่จริง

เอาเนี่ยดูสิไปดูที่แพร่ปลาเขาหน่อย
ที่แพร่ปาปอดวงทวีพรบ้านทัพละมุตำบล ลำแก่น
ที่อำเภอท้ายเหมืองนะฮะจังหวัดพังงา
นางสาวเฉลิมศรีแพรใหญ่นะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการแพร่ปลา

ก็มีการไลฟ์ ผ่านทางเฟซบุ๊กโชว์เรื่องของปลาหมึกเลย

ให้สังคมรับรู้พร้อมกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่เป็นเล่เหลี่ยมกลงของคนขาย
ให้พ่อค้ากับแม่ค้าที่มาซื้อปลากับปลาหมึกที่แพ้
กรีดท้องดูเลยโชว์เลยเห็นจะ

มีสูงสุดสี่ตัวกับปลาหมึกหนึ่งตัว
ซึ่งเป็นการยืนยันได้ว่าการที่มีปลาตัวเล็กตัวน้อย

จึงอยากขอให้คนที่ยังไม่เข้าใจ
คนซื้อที่ไปตอบว่าเขาเข้าใจ
มันคือธรรมชาติแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ

หรือว่าใต้กงเรือนะฮะ
ก็บอกว่ายืนยันอีกเสียงนึงนะ
ว่าการที่มีปลาในตัวของปลาหมึกนั้นเป็นเรื่องปกติ
เพราะเวลาที่อวนกู้อวนขึ้นมาทั้งหมด

ตอนที่ตักขึ้นมาใส่ถังเรือรวมกัน

เอมันก็หนีตายแล้วปลามันก็ไปมุดอยู่ในท้องปลาหมึก
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นตัวปลาเล็กในท้องของปลาหมึก
นะก็ฝากทำความเข้าใจกับประชาชนด้วยนะครับ